ที่ข่าวนี้ก่อนละกันนะคะพูดถึงเรื่องเวลาคุณผู้ชม
ค่ะเวลามันผ่านไปไวมากเผลอแป๊บเดียว
มิวนิษฐาค่ะท้องมาหกเดือนแล้วนะคุณผู้ชม
เราเนี่ยเพิ่งอ่านว่าเขาเพิ่งแต่งงานกัน

แต่ภาพเซตล่าสุดของมิวนิษฐานั้น
รู้แล้วนะรู้แล้วนะว่าเกือบท้องคุณผู้ชม
คุณแม่สายแฟร์หยิบเสื้อครอปแนวสปอร์ตกับกางเกงลายเสือยี่ห้อดังนะคะ
มาใส่อวดแบบว่าพุงจิ๋วแบบนี้ค่ะ
แต่ที่ต้องตานะต้องจ้องพุงคุณแม่เลย
เพราะนี่คุณแม่นะคันหกเดือนแล้วคุณผู้ชม
นับถอยหลังอีกแค่สามเดือนเท่านั้นนะ
ก็จะเห็นหน้าลูกสาวคนแรกแล้วค่ะ
นี่ขนาดหกเดือนนะแต่แฟนเนี่ยยังเข้ามาแซวไม่หยุดเลยว่า
โอ้โหคุณแม่ทำไมไซส์คุณแม่เนี่ยเป็นแบบคุณแม่ไซส์มินิอยู่เลยนะคะ
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความสวย
หลายคนสงสัยทำไมท้องแล้วสวยงงเลย

บางคนบอกว่าติดตามมานานแล้วกับภาพเซตนี้
น่าจะเป็นภาพเซ็ตที่แม่มิวนะดูเป็นคนท้องมากที่สุดแล้ว
เพราะที่ผ่านมามองแทบจะไม่เห็นเลยด้วยความที่คุณมิวเขาตัวเล็กด้วยไง
เขาเป็นนางเอกร่างบางเออนะคะ
บางคนบอกโอ้โหเราทานข้าวเนี่ยท้องยังใหญ่กว่าคุณมิวเลยอะ

บางคนบอกว่าดิฉันหายใจออกดิฉันยังท้องใหญ่อยู่เลย

และในแคปชั่นมิวยังบอกว่าหนูตัวใหญ่แล้วค่ะนะ
ป้าดูแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาตะแคงหน้าตะแคงหลังเขาบอกว่าอย่างนั้น

ก็เริ่มมานิดแล้วนะ เออแต่ก็ดูรู้แหละ
เอฟซีก็แซวนะคะแหมคุณนี่ท้องเขาอะพวกช่วงท้องเขาอะเท่าแขนเท่าขาเลย
เขาเป็นคนโครงสร้างเล็กเนาะว่าได้ มาดูอีกสาวคนนึงคุณผู้ชมนี่ก็ตัวเล็กเหมือนกันนะคะ
ว่าที่คุณแม่นะคะคุณก้อยรัชวินค่ะคนนี้ท้องโตหน่อยนะคะตอนนี้โอ้โหเข้าสู่เดือนที่ห้าแล้วค่ะ
คุณแม่เขาเลยลุกขึ้นมาออกกำลังกายด้วยการวิ่งบนลู่ คือคนท้องเนี่ยออกกำลังกายได้นะเบาๆคุณผู้ชม
แต่ที่หลายคนจับจ้องนะคะนอกจากแบบหน้าสวยฉ่ำแล้วนะคะที่นำโด่งมาเลยก็คือท้องค่ะคุณผู้ชม
คือหลายคนอดแซวไม่ได้ว่านี่มันท้องแฝดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าใครเคยเจอคุณก้อยตัวจริงเนี่ยเขาตัวเล็กมาก
แล้วคือก่อนหน้านี้สาวก้อยก็เคยออกมาเปิดเผยด้วยนะคะว่าญาติญาติฝั่งพี่ตูนพี่ตูนบอดี้สแลมเนี่ยมีเชื้อสายเป็นฝาแฝดมาก่อน
อย่างนี้ก็ต้องมีลุ้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพอครบกำหนดเดี๋ยวสาวก้อยเขาก็ออกมาเฉลยเองนั่นแหละค่ะ ว่าไปแล้วนะคะอีกหนึ่งคน ใช่ค่ะ

ดูจัดรายการอย่างนี้ก็มีคอมเมนต์มาว่าแบบ
เออทำไมคุณพลอยดูดูอวบขึ้นดู
ประมาณ๕เดือนแล้วเกือบจะ๕เดือนแล้วเหมือนกัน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

ช่วงนี้โดนหอมทุกวันเลย
รักนะคะโอ้โหหวานมากอะ

แฟนคลับก็เข้าไปกดไลค์แบบรัวเลย

ต่อกันที่คู่ของพี่ตาวริสนะคะกับภรรยาผู้ประกาศสาว
ตอนนี้ตั้งท้องได้ห้าเดือนแล้วค่ะ
ทั้งสองก็เผยภาพน่ารักออกมาให้แฟนคลับในไอจีได้เห็นบ่อย
ก็เป็นโมเมนต์ที่เราเห็นแล้วก็อบอุ่นหัวใจดีเนาะ
โดยเฉพาะที่ตอนที่คุณตะเนี่ยเขาจุ๊บที่ท้องอ่อนของภรรยา
คุกเข่าลงไปแล้วก็เนี่ยเอาหูแนบกับท้องมันละมุนต่อใจนะ

คนนี้ก็ท้องเล็กนะแค่ห้าเดือนยัง เดียวเอง ตัวเล็ก ตัวเล็ก ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กไซส์นี้แหละ
ใช่ค่ะปิดท้ายแล้วกันที่คู่นี้ค่ะคุณแมนการินแล้วก็สาวเกลเวทกานะคะ
ตอนนี้สาวเกลตั้งท้องแปดเดือนแล้วคุณผู้ชมค่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วก็แชร์ให้แฟนได้รู้กันด้วยนะคะ
แล้วก็มีภาพภาพหนึ่งคุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยอู้ว้าวมาก
ไม่รู้ว่าจะโฟกัสที่ท้องคุณแม่

คุณจ๋าดูกล้ามคุณพ่อสิ

กล้ามเนื้อมันแน่นมากเลย
ไม่ใช่อะไรซ้อมไว้เดี๋ยวอุ้มลูกช่วยศรีภรรยาไง
หุ่นแบบโอ้โหดีมากงานดีนะคะ
แต่อื่นเนี่ยใดนะออร่าความอบอุ่นของครอบครัวนี้

อีกเดือนเดียวเท่านั้นจะได้เห็นเจ้าแสบ
มาก่อกวนโลกโซเชียลแล้วนะจ๊ะ

หลายคนเลยนะรับขวัญหลานเนี่ย รู้จัก

ใครที่แต่งงานมีลูกเขาชอบให้เงิน
ช่วงนี้ก็เลยเครียดเนี่ยกรอกตาเป็นเลขแปด
ไม่แต่ก็เตรียมรับขวัญแล้วนะ